เมื่อวานนี้ใครผ่านไปแถวแยกคลองตันอาจจะงงว่าทำไมรถมันติดขนาดนี้
อากาศเย็นฝนตกหกโมงเย็นเป็นเวลาดีเหลือเกิน
ไม่ขยับขยื่นไปไหนคันข้างหลังบีบแตร่ไล่ก็แล้ว
เปิดไฟสูงใส่ก็แล้วคนลงมาดูก็แล้ว
คนที่นั่งอยู่ที่นั่งคนขับเนี่ยนั่งนิ่งไม่ไหวติงไม่กระดุกกระดิกอะไรเลย
ถึงขั้นต้องโทรแจ้งกู้ภัยและตำรวจมาเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตราย
สุดท้ายเนี่ยคนมาล้อมรถแบบนี้พยายามปลุกพยายามเขย่า
ตำรวจพยายามที่จะเหมือนกับว่าเคลียร์จากการจราจร
เพราะว่าหกโมงเย็นเป็นเวลาพรามไทม์แยกคลองตันรถติดมาก
สุดท้ายในที่สุดคนขับรู้สึกตัว ลุกขึ้นมาบอกว่า
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับปลอดภัยดีพักสายตานานไปนิดนึง
หลับค่ะบรรยากาศเย็นเย็นฝนตกแบบนี้หลับลึกไปหน่อยนะคะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงคุณกว่าจะปลุกเขาตื่นได้
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาสบายดีเขาขับรถต่อไปได้
แต่ตำรวจบอกไม่เอาอะคุณดูง่วงมากเดี๋ยวผมขอประสานรถยก
ยกรถคุณออกไปก่อนแล้วคุณอะมาโรงพักกับผม
ไม่ได้ว่าจะแจ้งข้อหาอะไรนะขอตรวจสภาพร่างกายหน่อยว่าขับรถไหวไหม
กลัวว่าถ้าให้ขับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้